ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่นนทบุรีดูด้านหลังสิคะ
เด็กชายสองเดือนตอนแรกตอนเช้ายังนอนเล่นอยู่กับยายเลยนะ
สักพักนึงหายไปไหนก็ไม่รู้
แล้วมาเจออีกทีตกอยู่ใต้ถุนบ้าน
ตอนกลางคืนข้อน่าสงสัยเยอะ
จุดที่เด็กนอนมันไม่มีร่องที่จะตกลงไปใต้ถุนหรือว่าในคูน้ำได้
และเด็กสองเดือนยังไม่คลานไม่อะไรเลย
พลิกตัวยังไม่ได้ถ้าเกิดพลิกตัวจะเป็นสี่เดือนไปใช่ไหม
ก็เลยงงว่าตกอยู่ไปตรงนั้นได้ยังไงค่ะ

เกิดขึ้นที่หมู่บ้านรุ่งเรืองนิเวศซอยติวานนท์ที่ปักเกร็ดนนทบุรีค่ะ
คือลักษณะบ้านก่อนละกันด้านข้างเขาเอาไม้กั้น
พื้นบ้านจะเป็นไม้นะใต้ถุนก็จะเป็นน้ำค่ะคุณผู้ชม
กู้ภัยไปหาหาอย่าเลยว่าเด็กชายสองเดือนคนนี้หายไปไหน
เพราะว่าตอนเช้าแปดโมงก็ยังนอนเล่นอยู่บนบ้านกับยาย
ทีนี้แม่เด็กวัยสิบเก้าปีไปแจ้งความตอนเย็นค่ะหกโมงครึ่ง
บอกว่าลูกชายหายตัวไปไม่รู้ว่าหายไปไหนหาไม่เจอ
พอมาสี่ทุ่มสี่ทุ่มนิดไปเจอศพเด็กชายวัยสองเดือนจมน้ำอยู่ใต้ถุนบ้าน
สภาพศพไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
แล้วแม่เด็กวัยสิบเก้านะบอกว่าก่อนที่ลูกจะหายตัวไปเนี่ย

คือตอนแม่เด็กให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ก่อนจะเจอศพลูกนะ
ค่ะแล้วก็บอกด้วยนะยายคงจะเผลอหลับหรือเปล่า
ส่วนตัวแม่เด็กเองอยู่อีกมุมหนึ่งของบ้านแล้วพอหันไปปั๊บไม่เห็นลูกแล้วไง
ทีนี้ยายเองถามยายเอายายก็ไม่รู้ว่าหลานหายไปไหนเหมือนกัน
ก็เดินหาเดินหาเพราะว่าเอ๊ะจะมีใครอุ้มหลานไปเล่นหรือเปล่า
ปกติคนจะมาอุ้มหลานไปเล่นประจำไงหาไม่เจอจนต้องมาแจ้งความนี่แหละค่ะ

ก็เลยเดินมาถามแม่ว่าลูกหนูไปไหนเสร็จแล้วปุ๊บแม่บอกเอ้าหายไปไหนอะเอ้าเมื่อกี้
เล่นกับกูอยู่เลยเท่านั้นแหละพี่หนูก็ตามหาดูว่าใครอุ้มไปเล่นเปล่าอะไรเปล่า

ชัวร์เลยที่ไม่เจอหนูก็เลยตัดใจไปแจ้งความเลย ก็หนูมันยังไม่ชัวร์ไงพี่หนูคิดว่าเขาเอาไปเล่นกันในแถวบ้านอะ แล้วทำไมทิ้งช่วงนานจัง
ตอนนี้คือแม่แจ้งความแล้วมีเจ้าหน้าที่พยายามจะค้นหาเด็กแล้ว
ยังคิดว่าสงสัยมีคนในชุมชนอุ้มไปเล่นหรือเปล่า
ไม่คิดว่าเด็กจะตกลงไปในคูใต้ถุนบ้าน
คุณผู้ชมและในจังหวะเดียวกันนั้นเองนะฮะเมื่อกี้แม่ให้สัมภาษณ์ยังเสียงปกติอยู่ใช่ไหม ใช่
จังหวะเดียวกันนั่นเองเจ้าหน้าที่ตะโกนขึ้นมาบอกว่าเจอแล้วเจอแล้ว
ศพเด็กอยู่ใต้ถุนบ้านในคูน้ำนี่แหละครับ
เป็นจังหวะที่แม่ก็ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยแม่ร้องไห้โฮเลยนะฮะ โอ้โห
ตอนให้สัมภาษณ์ตอนแรกยังไม่คิดว่าจะเจอเป็นศพลูกนะ
เจอเป็นศพลูกอย่างนี้แม่ก็เสียใจหนักเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
นอกจากคุยกับแม่แล้วก็ต้องคุยกับยายด้วยนะ
เพราะว่าจริงเพลิงตรงนี้ค่ะไม่ได้อยู่ประจำนะ
อันนี้มันเป็นเพลิงชั่วคราวถามว่าเอาทำไมล่ะ
ก็เพราะว่ามีคนมีช่างช่างมาก่อสร้างบ้านคือบ้านมันยุบตัว
ก็เลยต้องย้ายจากบ้านตรงนั้นมาอยู่ตรงเพลิงพักตรงนี้
แล้วไม่คิดไงว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ปกติยายเลี้ยงหลานเองนะเพราะว่าแม่หลานก็ต้องออกไปทำงาน
ทีนี้ตอนที่หลานหายไปเนี่ยตัวยายนอนอยู่หน้าเพิงพัก

ยายก็ทำท่านอนให้ดูเนี่ยนะยายก็นอนอยู่ตรงนี้หลานก็อยู่ติดตัวเลย
หล่นไปตรงไหนมันไม่มีรูไม่มีร่องไม่มีช่องเลย
แต่ยายบอกว่าถ้ายายไม่หลับคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

หลับมารู้ตัวอีกทีก็แปดโมงก็นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ
รู้ตัวตอนนั้นว่าลูกสาวหนูถามว่านี่คุณไปไหน
หนูถึงสะดุ้งตื่นตอนนั้นหนูถึงตอนนั้นแล้วไม่คิดว่าเขาจะหล่น
อืมแต่มันก็ไม่มีช่องให้หล่นใช่ค่ะหนูถึงไม่คิดไง
พวกหนูไม่คิดเลยว่ามันจะหล่นหนูคิดว่าคนอื่นเอาไป
ถนนเขาไม่มีร้องอยู่สักแอะ
ถ้าหนูไม่หลับเหตุการณ์ก็คงไม่เกิดขึ้น
คุณยายคิดว่าน้องเขาตกลงไปได้ยังไงอะ
หนูไม่คิดว่าน้องตกแน่หนูถึงถามปริศนาว่าน้องหล่นไปได้ยังไง
มันไม่มีรูไม่มีร่องถ้ามีหรือว่าเออน้องคานกิ้งได้หนูจะไม่นี่
คือบอกยายดูแลหลานทั้งวันเลยนะ
จะมีจังหวะแค่จังหวะเดียวที่น้าพาหลานไปล้าง
ก้นคุณผู้ชมแต่จังหวะพอล้างก้นเสร็จก็พามาส่งให้ยาย
ดังนั้นไม่ได้หลุดมือตกลงไปในน้ำตอนที่น้าพาไปล้างก้น
พอมาอยู่กับยายยายก็ให้กินนมกินนมเสร็จ
แล้วก็ยายก็ดูแลนอนอยู่ข้าง
คอยกันตรงประตูไว้คอยกันตรงช่องว่างไว้
แต่คุณมันไม่มีช่องว่างไงที่ยายที่ยายแปลกใจ
ไม่มีรูโบข้างล่างเหรอคุณ ไม่มีรูแล้วผนังมันก็กั้นอยู่
อย่างหนึ่งอย่างที่บอกพอเด็กสองเดือนเขายังไม่พลิกเขายังไม่คว่ำใช่ไหม

แล้วเขาบอกว่านี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจดูนะคุณ
เจอเป็นรอยเลือดขนาดเล็กหนึ่งจุดตรงที่นอนเด็กนะ

ใช่ตำรวจเขาต้องเก็บหลักฐานตรงนี้ไว้นะคะว่า

เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวของเด็กเองก็ยังสงสัยการตายของเด็กอยู่
ส่งศพเด็กไปชนะสูตรและหาสาเหตุซิว่าเกิด

เดี๋ยววันนี้ค่ะแม่เด็กแม่วัยสิบเก้าเนี่ยนะจะไป
รับศพลูกมาที่วัดลานนาบุญที่นนทบุรี
โหยังคาใจอยู่เลยนะเรื่องนี้ค่ะ
ทั้งแม่ทั้งยายคาใจว่าลูกชายตกไปใต้ถุนในบ่ออะไรนั้นได้ยังไง

ตำรวจก็คาใจเหมือนกันว่าเด็กตกลงไปอยู่ข้างใต้ได้ยังไง
เออต้องดูแต่ว่ากล้องวงจรปิดดูไม่น่าจะมีที่จะ
ตำรวจต้องทำการสอบสวนต่อนะครับ